โจรใจสามมันบุกเข้ามาในห้องน้ำ
มันต้องหมายมั่นปั้นมือจะมาทำอะไรสักอย่าง

จัดการไปดูเลยว่าเจ้าโจรร้ายมันคือตัวไร
โห น้องใบตอง

แต่คุณเห็นแล้วเนี่ยนะคุณไม่ต้องไปตกใจอะไรขนาดนั้น

อยากจะเข้าห้องน้ำอยากจะอาบน้ำหรือเปล่า

ผม เข้าใจอารมณ์ เขา คือเขาชอบอยู่ตามพื้นที่ชุ่มแฉะอย่าฝ่าอย่าฝ่าพา มาเบิ่งก่อนกันเลย

เขาแอบหนีเข้ามาอยู่ในห้องน้ำแบบนี้
สถานที่เกิดเหตุอยู่บ้านเลขที่ยี่สิบ
ชุมชนท่าสินค้าเขตเทศบาลเมืองกาลสิน
เจ้าหน้าที่ก็เลยได้รับแจ้งจากเจ้าของบ้านนะคะ
ว่ามีแขกไม่ได้รับเชิญเข้ามาวิ่งเล่นในห้องน้ำแบบนี้
คุณป้าเจ้าของบ้านนะบอกว่าน้องเงินทองเนี่ยนะ

วิ่งมาพอเจอคุณตกใจเกิดอาการกลัวตัวสั่น
ก็เลยวิ่งชนนั่นชนนี่ปั้งปั้งปั้งปั้งอิ๊บปั๊บปู

ขออีกทีได้ไหมชนอะไรบ้างนะ
ชนวิ่งวิ่งมาแล้วก็ชนซ้ายชนขวาปุ้งเป้งปิ้วปุ้ง

มันก็ตกใจตื่นคนนั่นแหละคุณผู้ชม
กลัวมันจะวิ่งหนีออกมาไม่รู้จะวิ่งหนีไปอยู่ตรงไหนของบ้านไงคุณ
พอปิดประตูขังก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ให้มาช่วยเอาน้องออกไปหน่อยคุณป้าบอกคุณป้าคนเดียวก็ทำไม่ไหว

หลังจากนั้นพี่กู้ภัยมาถึงค่ะทำการบุกเข้าไปในห้องน้ำ
ก๊อกขออนุญาตเข้าไปเข้าไปเสร็จเรียบร้อยค่ะ
นำอุปกรณ์ที่เตรียมมาเข้าไปด้วยคุณดูอาวุธครบมือมากมาพร้อมเลยนะคะ
แต่เนื่องจากว่าหลังจากที่เห็นแล้วคุณผู้ชมดูนะ น้องตัวใหญ่มาก
และตัวเลื่อมด้วย ก็เลยทำให้ใช้เวลาในการจับเนี่ยนานเกือบยี่สิบนาที โอ้โฮ มันคลับเลยทีเดียว
ตัวใหญ่แรงเยอะอะค่ะคุณแหมในที่สุดอะพี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี
ก็สามารถจับกลุ่มเจ้าน้องเงินทองได้นะคะแล้วก็เตรียมที่จะไปปล่อยยังพื้นที่ป่าห่างไกลบ้านเรือนประชาชนต่อไป

กว่าจะจับออกมาได้อะมองเผินนึกว่าจระเข้อะ ใหญ่มากขนาดนี้
ก็ต้องระวังกันเนอะช่วงนี้สัตว์เลื้อยคลานอะไรพวกนี้มันก็ นะมันก็จะออกมาในช่วงนี้แหละ นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นงูเงี้ยวเขี้ยวขอหรือว่าตัวเงินตัวทองแบบนี้
ว่าแต่ว่าจับไปปลอดภัยแล้ว
ปลอดภัยทั้งเจ้าของบ้านและปลอดภัยทั้งเจ้าน้องเงินทอง

ก็อยากรู้ว่าเขาเข้าบ้านเลขที่เท่าไหร่

อยากรู้ตรงนี้ไง
แหมหาคุยเคลียร์สคริปต์กระจุยกระจายหมดแล้ว

ตกใจแทนคุณป้า ผมก็ตกใจ

บุกเข้ามาในบ้านดิฉันดิฉันก็ตกใจ
ทำอะไรไม่ถูกคุณป้านี่มีสติมากนะ

ตกใจตกใจกันไปผมเองก็ตกใจเหมือนกัน

คุณมีมี

ก็ฉันก็บอกว่าคุณทำไง
เออมันเป็นกล่องไมค์คุณผู้ชม
อุปกรณ์ทำมาหากินของพวกเราหน้าตาแบบนี้
ล่วงลงไปนี้ก็หาชีวิตจะหาไม่อยู่